คุณผู้ชมคะเรื่องนี้เราตามให้ต่อนะคะ
มันเริ่มต้นจากมีผู้เสียหายเขาร้องมาผ่านทางเพจไทยรัฐนิวส์โชว์
ผู้เสียหายคนนี้เป็นผู้หญิงบอกว่าเธอไปทวงค่าแชร์
แต่กลายเป็นว่าถูกทำร้ายร่างกาย
จมูกเธอเพิ่งไปทำมาโอ้โหจมูกนี่เย็นเลย

แต่ว่าเรื่องนี้เราก็ต้องฟังความให้ครบถ้วนทุกฝ่าย
เราก็ไปถามมาให้หมดเลยแต่ไปดูคลิปต้นเรื่องกันก่อนนะคะ
อย่าลงอย่าลง
คลิปนี้นะคะก็คือเป็นคลิปที่ตัวผู้เสียหาย
ที่ชื่อว่าแป้งร้องมาผ่านทางเพจไทยรัฐนิวส์โชว์ ค่ะ
บอกว่าเนี่ยสามสิบกันยายนที่ผ่านมาเนี่ยนะ
เธอไปเก็บค่าแชร์กับลูกแชร์ที่ชื่อว่าหมิว

ติดมาเดือนนึงแล้วแต่ถูกเหม๋ยที่เป็นพี่สาวอะค่ะ
มาทำร้ายทีนี้เธอบอกว่าจมูกเธอแตกนะ
เพิ่งไปทำจมูกมานะจมูกคือเยินเลย
แจ้งความเอาไว้แล้วเธอก็เลยกลัวว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรม
ก็เลยฝากเรื่องมาทางเพจไทยรัฐนิวส์โชว์
ทีนี้ทีมข่าวของเราตรวจสอบให้เพื่อความเป็นธรรม
เราตรวจสอบข้อมูลให้รอบด้านเลยนะคะ
เราไปถามเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับคู่กรณีที่บอกว่าชื่อเหม๋ยอะค่ะ
เหม๋ยบอกว่าพอออกข่าวไปฝั่งของเธอได้รับความเสียหายเยอะมากเลยนะ
ขอชี้แจงแบบนี้เธอบอกว่าสาเหตุที่ไปทำร้ายร่างกายแป้งอะ
ไม่เกี่ยวกับเงินสองพันสี่ร้อยบาทที่แป้งมาทวงหมิวน้องของเธอ
แต่ที่เธอไปทำร้ายแป้งมันคือเรื่องส่วนตัว
เพราะแป้งเนี่ยไปพูดให้คนอื่นฟังว่าเธอมีแฟนคนแรก
แล้วก็ย้ายไปอยู่บ้านแฟนเลยเธอ บอกไอ้เรื่องนี้เธอเสียหายอืม
ครอบครัวเธอก็ไม่สบายใจเธอบอกว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัวที่เธอไม่พอใจแป้ง
ก่อนหน้านี้กระทบกระทั่งกันในเฟซบุ๊คคือแชทแล้วก็คุยกันแบบไม่พอใจกัน
เธอต้องออกจากกลุ่มมาที่ผ่านมาก็พยายามหลีกเลี่ยงแป้งอะนะไม่อยากจะมีปัญหา
แต่วันเกิดเหตุน้องคนสุดท้องโทรมาบอกว่าหมิวว่าถูกกลุ่มของแป้งมาทวงค่าแชร์แล้วก็มาขู่ด้วย
เหม๋ยก็เลยขอคุยโทรศัพท์กับแป้ง ทีเนี้ยแป้งมีการท้าทายว่าเอามาเลยมาเลย เหมยก็เลยอะ ทีเนี้ยมันไม่ใช่เรื่องเงินนะ อืม
มันคือเรื่องส่วนตัวเพราะว่ามีการท้าทาย ทีนี้ค่ะเพื่อนของแป้งที่มาด้วยเนี่ยก็บอกว่าอะพอพอไม่ต้องสู้
แล้วก็ถ่ายคลิป ภาพมันเลยดูเหมือนว่าตัวเหม๋ยอะไปทำร้ายฝ่ายเดียว แต่จริงๆแล้วเนี่ยเธอไม่ได้ทำร้ายฝ่ายเดียวนะ
มันเป็นการแบบตีกันอะสองฝ่ายเลยอะ แล้วเธอไม่ได้ไปทำร้ายจากด้านหลังด้วยมันเป็นการลักษณะของการสู้กัน ค่ะ
ฝ่ายเหม๋ยเหม๋ยบอกว่าเหม๋ยก็เจ็บนะไม่ใช่แค่แป้งเจ็บฝ่ายเดียวนะเหม๋ยก็เลยไปตรวจร่างกายเพื่อเป็นหลักฐานว่าเธอก็เจ็บเหมือนกัน
เหม๋ยบอกว่าเอาจริงตั้งใจแค่ว่าอ้าวก็เดี๋ยวไปไกลเกลี่ยกันที่โรงพักเรื่องมันก็น่าจะจบ
มันเป็นการทำร้ายร่างกายแบบสมัครใจทะเลาะวิวาทกันทั้งสองฝ่าย แต่กลายเป็นว่าฝ่ายแป้งมาร้องให้ออกข่าวแล้วก็พูดไม่หมดพูดไม่ครบ ค่ะ
เหม๋ยบอกว่าเธอเสียหายนะเธอจะฟ้องกลับฐานหมิ่นประมาทด้วย
ทำไมเอาพี่ไปพูดเราเอาพี่ไปพูดในในแบบนั้นซึ่งพี่ไม่เคยยุ่งกับเราไม่เคยมีปัญหาแล้วก็ไม่เคยอะไรเลยเพราะว่าเขาก็เคยมากินมาอยู่นอนอยู่บ้าน
หนูนะคะเพราะว่าเขาเคยเป็นเพื่อนกันหนูก็ไม่เคยยุ่งอยู่แล้วหนูก็เลยถามเขาแล้วทีนี้พอคุยกันไปกันมามีปากเสียงเหมือนการยั่วยุท้าทายแล้วหนู
ความที่อัดอั้นมาอยู่แล้วว่าเขาเอาเราไปพูดในทางที่ไม่ดีในทางที่เสียหาย แล้วก็ตอนที่แชทอีกแล้วก็มาวันที่มีปัญหาอีกอันนี้เขาก็บอกก็มาสิ หนูก็เลยขี่มอไซค์มาก่อนหน้าที่จะมีคลิปนั้นคือหนูตีกันมาก่อนเหมือนผู้หญิงตบตีกันทั่วไปเลยธรรมดาเลยแล้วเหมือนทางเนี้ยเขาเหมือนสู้ไม่ไหวหรือยังไงหนูไม่แน่ใจ ก็เพื่อน
เขาพูดคำว่าอย่าสู้แล้วก็เอาคลิปขึ้นมาถ่าย อ่าขึ้น มาถ่ายก็จะเห็นในช่วงนั้นเลยที่หนูตีแค่ช่วงหนูคนเดียวแล้วเขาก็ไม่สู้เห็นไหมคะ อืม คือคือเรียกได้ว่าคลิปที่ออกไปเนี่ยมันไม่ได้มีช่วงก่อนหน้าทั้งหมด ใช่ใช่ค่ะไม่ได้มีช่วงก่อนหน้าทั้งหมดเพราะว่าเห็นไหมคะว่าในคลิปมันมีทั้งสองช่วงตอนถ่ายช่วงพ่อหนูช่วงนึงแล้วก็ ตอนถ่ายช่วงที่ตีกันช่วงถ้าคุณบริสุทธิ์ใจจริงทำไมคุณไม่ถ่ายตั้งแต่คุณที่คุณมาเลยตั้งแต่อืม

ยังไม่ถึงเดือนด้วยแล้วก็ยังสามารถติดต่อกันได้ตลอดเวลาด้วย
แล้วเธอก็ผ่อนจ่ายไปบ้างแล้วด้วยไม่ได้หนีจริง
วันที่เกิดเรื่องหมิวบอกว่าเธอกลับบ้านที่ลบบุรี
ฝ่ายคู่กรณีมากันสามคนจะทวงเงินทั้งหมดทั้งก้อนเลย
แล้วก็พูดให้อับอายแล้วก็ยังตามพี่สาวมาอีกคนด้วย
ครอบครัวเธอก็เตือนว่าให้ไปที่อื่นก็ไม่ยอม
เธอก็เลือกที่จะไม่ตอบโต้แต่อีกฝ่ายนึงไม่หยุด
วันนั้นเธอก็จ่ายให้สี่ร้อยนะไม่ใช่ ว่าที่มาทวงแล้วเธอไม่จ่าย ค่ะ
เธอก็จ่ายให้เท่าที่มีแต่มันไม่ครบทั้งหมด
ก็เลยอยากจะขอความเป็นธรรมให้กับเหม๋ยพี่สาวเธอด้วย
เรื่องเงินไอ้ทวงค่าแชร์มันไม่เกี่ยวกันเลย
เธอก็ย้ำว่าไอ้คลิปที่เห็นกันอยู่เนี่ยมันเป็นคลิปบางช่วงบางตอนจริง
ถ้าอยากจะรู้เรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมด
มันต้องดูเหตุการณ์ทั้งหมดตั้งแต่ต้นจนจบ

หลายรอบจนหนูแบบโมโหก็คือแบบในใจหนูว่าเออทำไมไม่
คุยกันก่อนแล้วพบอาจารย์โดยการที่

ได้บล็อก เฟซก็ติดต่อได้ไลน์

ขอผ่อนเราก็คุยกับคุณแล้วแต่คุณไม่
ยอมอ่าเขาก็เลยแบบทำนองว่า

ก็เลยบอกว่าตรงนี้แหละเสียงดังดี
เอาแบบให้อายคนเลยอ่าหนูก็เลยอ้าว
ก็เลยหนูก็เลยไม่พูดหนูก็เลยที่จะเงียบ
แล้วทีนี้คือน้องสาวหนูเนี่ยเห็นว่าเขามา
กันสามคน แล้วเขาโทรเรียกพี่สาวมาอีกคนนึงก็เป็นสี่คน มายืนล้อมหนู แล้วน้องสาวหนูอะเห็นว่าเอ้ยพี่สาว
ตัวเองเดินแบบโดนยืนล้อมก็เลยโทรไปหาพี่สาวหนูแล้วประเด็นคือพี่สาวเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องเงินค่าแชร์ นี่

ทวงเงินอืมทีนี้ค่ะเมื่อวานเหม๋ย

ความจริงทั้งสองฝ่ายอันนี้
คลิปที่ดูเพิ่มเติม เป็นคลิปต้นเรื่องเหมยบอกว่ามันไม่ ค่ะ
ใช่เรื่องเงิน มันไม่ใช่เรื่องอย่างที่ฝ่าย
แป้งพูดหมิวโพสต์ว่าเครียดที่

สู้พร้อมสู้เต็มที่นี่นะคะเหม๋ยกับมิว
ก็พี่น้องกัน ใช่ค่ะก็วันนี้ได้ฟังคำชี้แจง
สองพี่น้องนะคะหมิวกับเหม๋ยเราก็เลย
กลับไปถามคุณแป้งอีกครั้งหนึ่งคุณแป้ง
ก็คือคนที่สวมเสื้อลายที่ว่าส่ง

คุณแป้งบอกมาเดี๋ยวชี้แจงกลับ

ทวงค่าแชร์หมิวเนี่ยหมิวบอกว่าเธอโทรตามพี่
สาวมาด้วยใช่ไหมเธอบอกว่าเปล่าไป
แค่สามคนมีเธอมีเพื่อนเธอแล้วก็ลูกสาว

ของแป้งเนี่ยคลิปที่แป้งส่งมาให้เรา

คืนให้เองเรื่องเงินเรื่องอะไร
ก็จะเห็นคลิปตอนที่คุยตกลงกันแป้งบอกว่าพอคุย
กับพ่อหมิวเสร็จแป้งหันหลัง ก้มกดมือถือ
เพื่อนเธอก็เลยถ่ายคลิปนี้เอาไว้เป็นหลักฐาน
ส่วนกรณีที่ทางฝั่งหมิวกับเหม๋ยบอกว่า

แป้งเพิ่งไปทำจมูกมาได้สิบวัน
กำลังจะนัดตัดไหมในอีกสองวัน

มูกเพิ่งทำมามันอ่อนแออยู่ไม่สามารถที่จะมีเรื่องได้

ส่วนประเด็นที่บอกว่าไม่ใช่เกี่ยวกับเรื่องเงิน
เป็นเรื่องส่วนตัวที่ว่าเอาไปนินทา
ว่าย้ายไปอยู่บ้านของผู้ชายอย่างนู้นอย่างนี้
แป้งบอกว่าขอดูหลักฐานได้ไหม
เอาหลักฐานมาดูเลยว่าเธอไปพูดตอนไหน

กลัวจะไม่ปลอดภัยเพราะว่าเธอเองก็ไม่ใช่คนในพื้นที่ แต่เขาพูดกับหนูว่าให้รอพี่เขามาเคลียร์